สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสาม ชั่วโมงผ่านไป
แถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่าขอยุติที่จะเข้าไปค้นหาตัว
หลวงพ่อธรรมชโย ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาหลายมุมครับ
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มีความเห็นต่างมีความเห็นเหมือนกันหลากหลาย
ถ้านั่งวิเคราะห์ดูเนี่ยมีความเห็นออกมาสามกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่ง เห็นด้วยที่จะให้ถอยออกมา
เพราะขืนบุกเข้าไป

แล้วคนที่ออกความเห็นนำเรื่องนี้คนสำคัญก็คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ท่านบอกเห็นด้วยที่ถอยออกมา
กลุ่มนี้บอกว่าทำอย่างนี้
เหมือนปล่อยให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ที่ว่าไม่ได้วางแผนอย่างรอบคอบเพราะว่าก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไป
หรือในชั้นของการวางแผนเนี่ย
มาเป็นกำแพง ล้อมไว้ แล้วจะเข้าไปยาก
อันนี้ไม่ใช่เกินความคาดหมายหรอกครับต้องรู้อยู่แล้ว
และถ้าต้องรู้อยู่แล้ว ก็ต้องนั่งวางแผนสิว่า
แล้วจะจัดการยังไงกับมวลชนเหล่านี้เพื่อจะเข้าไปถึงตัวธรรมชโย

ฟังดูแล้วเป็นไปได้ ทำได้ ไม่สับสนวุ่นวายไม่เกิดการสูญเสีย
ก็เดินตามแผนนั้น เพราะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องที่มารู้เอาทีหลังไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึง
ฉะนั้น รู้อยู่แล้ว แต่ถ้ารู้อยู่แล้วบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ ทำไม่ได้
ถ้าเจอมวลชนเจอลูกศิษย์ลูกหา
เจอศิษยานุสิตอย่างนี้ก็ต้องถอยออกมา
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ควรที่จะไปลากเอาตำรวจสามร้อย อะ สามกองร้อย สามร้อยกว่าคน
ไปลากเอาฝ่ายทหารไปลากเอาฝ่ายปกครองมา

แต่ ถ้าคิดว่า ไม่สามารถฝ่าด่านได้ก็ไม่ต้องเข้าไป
ถ้าจะเข้าไปต้องรู้อยู่แล้วและต้องมีคำตอบชัดเจน
มาอีกความเห็นหนึ่งเออความเห็นนี้ก็น่าสนใจ
เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
เป็นการไปดูซิว่า ธรรมชโยธรรมกายกบไตอะไรไว้บ้าง
เข้าไปเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเอาตัวหรอกครับ

อ๋อ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยไปเจออะไร
ไปเจอไตอะไรที่กบไว้ว่าอย่างนั้นเถอะ
อ๋อก็ได้เห็นแล้วว่า มวลชนเขามีอย่างนี้
เขาเรียกร้องอย่างนี้เขาออกมาต่อต้านอย่างนี้

ได้เห็นลีลาได้เห็นท่าทางแล้วว่าเขาต่อต้านยังไง
ได้เห็นปฏิกิริยาโต้กลับแล้ว
ถอยออกมาแล้วเข้าไปใหม่

อย่างน้อยช้าที่สุดสิบสามกรกฎา
ทำไมต้องสิบสามกรกฎาล่ะครับ
เพราะสิบสามกรกฎาคือวันที่อายการสูงสุด
จะพิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องคดีนี้
ฉะนั้นเวลามันจะทอดไปถึงสิบสามกรกฎา
ไปขอหมายค้นจากศาลอีกรอบหนึ่ง

นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องประเมินกัน
ทีนี้ถ้าจะดูบทเรียนจากสิ่งที่จะเรียกว่าล้มเหลว

ถ้าท่านผู้ชมนึกได้นะคนที่ หัวละล้านอะ นั่นแหละ เขาออกมา
ดีเอสไอเนี่ย เข้าผิดช่องผิดทาง ไปพบกับพระที่ชื่อว่า พระ
สนิทวงศ์พระสนิทวงศ์เนี่ยไม่ใช่คนคุมนโยบายครับ ถ้าจะไป
ให้ถูกทางต้องไปพบกับพระที่ชื่อว่า พระทัตตชีโว ที่เป็น
รองเจ้าอาวาส ซึ่ง ถ้าไปพบรองเจ้าอาวาสแล้วยื่นหมายค้นให้
เจ้าอาวาสเนี่ยปฏิเสธรองเจ้าอาวาสไม่ที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาส
อยู่ด้วยเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ขอให้นำค้นยังต้องทำเลยครับเพราะอะไร
ครับ เพราะ พระทัตตชีโวมีสภาพเหมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐ คือ
เป็นรองเจ้าอาวาส เขาเอาหมายค้นไปให้ถ้าคุณไม่ให้ความร่วม
มือ คุณหมอมโนบอกว่า จะผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและอีกมาตราหนึ่ง หนึ่งแปดเก้านี่
รองเจ้าอาวาสที่รักษาการเป็นเจ้าอาวาส เขาปฏิเสธไม่ได้หรอก
ปฏิเสธตัวเองก็ผิดด้วย เอาละควันหลง เรื่องของ เกี่ยวกับ
พระธรรมชโยเอาซะแค่นี้ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดีต้องรีบมา
นำมาพูดคุยก็คือว่า เมื่อวานนี้ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เขา ได้ผ่านพรบฉบับหนึ่ง ชื่อว่าร่างพรบจัด
ตั้งศาลคดีทุจริต อันนี้ต้องชื่นชม ว่าในภาวะที่บ้าน
เมืองยังไม่เป็นประชาธิปไตย อยู่ในอำนาจของทหารอยู่ใน
อำนาจของคอสชแต่ทหารและคอสช ผลักดันเรื่องนี้
เข้ามา เรื่องของการทุจริตในบ้านเรานั้นเรื่องใหญ่ รู้
กันมาตั้งนานแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นอุปสรรคใน
การพัฒนาประเทศด้วย ที่ผ่านมาเนี่ย คดีทุจริตของนักการเมืองเนี่ย
เขาดำเนินการไปเยอะแล้วนะครับเอาเข้าคุกเข้าตารางไปเยอะแล้วนะครับ
ชื่อว่าสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เอานักการเมืองติดคุกไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า
ข้าราชการประจำ ที่ไปร่วมมือกับนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่ค่อยข่าวยังไม่มีใครติดคุกก็เห็นจะๆเลยนะครับช่วงที่ผ่านมา
เพราะอะไรครับ เพราะข้าราชการประจำหรือเจ้าหน้าที่
หรือเอกชนที่ไปติดสินบนร่วมกันทุจริตเนี่ย
ไปขึ้นสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้
เพราะไม่ได้เป็นนักการเมือง ต้องไปขึ้นศาลอาญาทั่วไป
แล้วพอไปขึ้นสารอาญาทั่วไปกระบวนการขั้นตอน เยอะ
คดีก็มากกว่าจะตัดสินออกมาได้
นักการเมืองเห็นแล้วโดนตัดสินก่อนแล้วเข้าไปอยู่ในคุกตั้งหลายรายแล้วนะ
แต่ข้าราชการที่ไปร่วมมือไปรับใช้เขาเนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
นี่คือเหตุผลหนึ่ง ที่ต้องตั้งศาลฎีกา ที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเข้ามา
ใครบ้างล่ะครับที่จะขึ้นขึ้นศาลนี้นี่แหละ เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ไม่เฉพาะข้าราชการนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจด้วย
ใครอีกล่ะครับคนที่ทำผิด ฐานฟอกเงินก็จะมาขึ้นศาลนี้
คนที่เรียกรับผลประโยชน์ คนที่จะทุจริตประพฤติมิชอบ
คนที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จหรือไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
อันนี้หมายถึงค่าราชการหรือคนของรัฐนะครับ
ฉะนั้นจะเห็นชัดเจนว่าเอาอีกข้อหนึ่ง ข้าราชการคนที่ร่ำรวยผิดปกติ
เนี่ยสี่ห้าประเภทนี้หลังจากวันที่หนึ่งตุลาพอตั้งศาลนี้ขึ้นมาสำเร็จ
คนที่ถูกกล่าวหาอย่างนี้ที่เป็นข้าราชการที่เป็นคนของรัฐ
กระบวนการวิธีพิจารณา จะเร็วขึ้น เพราะแยกออกมาจากศาลทั่วไป
คราวนี้แหละ พอมีเรื่องเกิดขึ้น มีการทุจริตโครงการใหญ่
อ้าวนักการเมืองแยกไปขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อ้าวเธอเป็นข้าราชการคนของรัฐ มามาขึ้นศาลใหม่อันนี้แยกกัน
เวลาติดคุกจะได้เห็นว่าติดไล่เลี่ยกันไม่ใช่นักการเมืองติดคุกโครมโครม
เอ๊ะข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ยังลอยนวลอยู่ข้างนอกคดีไม่ไปถึงไหน
อ้าวคราวนี้ล่ะคู่ขนานกันล่ะ เอกชนด้วย

ข้าราชการขึ้นสารที่กำลังเขาจะตั้งขึ้นใหม่
นักการเมืองขึ้นสารที่มีอยู่เดิม
เพียงแต่ว่าจะต่างกันนิดหน่อย
สารคดีทุจริตที่ตั้งขึ้นใหม่เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้มีการอุทธรณ์ได้
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งโป้งเดียวจอดเลย
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ดีกา
แต่ของข้าราชการและคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเอกชน
ยังพอมีช่องทางให้ให้อุทธรณ์ได้
นี่คือ สารที่จะเป็นคู่ขนาน
ต่อไปนี้เราก็จะได้ไม่ต้องบ่นกันว่าโอ้โหทำไมกว่าจะตัดสินได้เป็นสิบกว่าปีนะ
คดีทุจริตแต่ละเรื่องเนี่ยที่ลงโทษกันเนี่ยที่เข้าคุกกันเร็วเนี่ย
คดีเกิดขึ้นสิบกว่าปีทั้งนั้น
เพราะกระบวนการ ทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยช้า
ช้าเพราะว่าคดีเยอะแต่ถ้าแยกออกมาอย่างนี้
เราเชื่อว่ากรรมจะติดจรวดเร็วขึ้นครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ค่ะ
พนักงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐและ เอกชนเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เอกชนด้วย ที่มีส่วน เกี่ยวข้องเพราะว่า ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต
เวลาจะทุจริตกันเอกชนจะเป็นคนให้สินบน
ใช่ค่ะทีนี้ก็โดนกันครบองค์เลยนะคะสำหรับ
ใครที่ใครที่ร่วมกันทำทุจริต ครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีครับ